ท่านผู้ชมครับมาตรการทางกฎหมายภายใต้พรกฉุกเฉินที่ใช้ในขณะนี้
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ย หลักหลักเลยเนี่ย
คือการห้ามออกนอกเคหสถานหรือว่าเคอร์ฟิลล์สี่ทุ่มถึงตีสี่นะครับ
ซึ่งเขาก็จะแยกย่อยไปอีกว่า คุณห้ามออกนอกเคหาสถาน
แต่คุณก็จะไปมั่วสุมในเคหสถานไม่ได้นะถ้าเขาไปตรวจพบว่าเอามาจับกลุ่มมั่วสุม
ในบ้านหลังนี้คุณแบบอาศรีถนนชัยสี่ทุ่มมามาเจอกันบ้านฉันนะ
ส่วนเรื่องการห้ามเล่นน้ำสงกรานสาดน้ำสงกราน
ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าตกลงแล้วมันผิดหรือเปล่าหรือว่าขอความร่วมมือหรืออะไรยังไง
ภายใต้คำสั่งของสถานการณ์ฉุกเฉินในพรกรฉุกเฉินที่ใช้อยู่เนี่ยนะฮะ
เขาจะบอกไว้ว่าห้ามไปชุมนุมทำกิจกรรมห้ามไปมั่วสุม
อันอาจนำมาซึ่งการแพร่ระบาดของโรค ของโรคระบาดเพราะฉะนั้น
นั่นเท่ากับว่าอะไรที่เขามองว่าคุณจะไปชุมนุมไปมั่วสุมไปจับกลุ่ม
แล้วทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยอันนี้ถือว่าคุณผิดกฎหมาย
เขาถึงห้ามกันไว้ว่าคุณอย่าไปเล่นน้ำสาดน้ำสงครานไปจับกลุ่มอันนี้ไม่ได้
วันนี้โฆษกสบคก็ออกมาพูดแล้วนะคะว่าจะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่บ้าน
หรือจะออกมาเล่นสงกรานที่บ้านก็คือทำไม่ได้ค่ะ อ่านะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่ร้อยเอ็ดอืมอันนี้หนักเลยค่ะ
ไลฟ์เฟซบุ๊กด้วย จะเล่นจะทำไม

เหล้า นะถอดเสื้อเต้นริมถนนที่ริมถนนเมาพูดจาท้าทาย
ตำรวจไม่กลัวหรอกเนี่ยบ้านตำรวจอยู่ตรงนี้ ติดกันอยู่เลย

บ่ายโมงนะฮะที่บ้านหนองฟ้าตะบนโพทองอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่ฮะของตัวเองกับพักพวกเห็นไหม
ดีเลยค่ะเห็นหน้าค่าตาชัดเจนดีรู้ด้วยตามตัวถูกว่าอยู่ตรงไหน
นี่บ่ายโมงเลยกะไม่ไม่ไม่ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวแน่ นี่ฮะโอ้โหแล้วยังมีการเล่นน้ำในสระน้ำเป่าลมด้วยนะครับ

ดูหมื่นด่าแสนด่าประมาณแสนนี่ฮะโอ้โห

เพื่อนบ้านบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มาซื้อของที่บ้าน
ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปเล่นน้ำสงครานอะไรกันหรือเปล่า
แต่ปกติไอ้พวกนี้ก็จะเปิดเพลงเสียงดังเป็นประจำอยู่แล้ว
เคยเตือนไปแล้วนะบอกช่วงนี้รัฐบาลเขาเข้มนะ
เขาห้ามงดจัดงานเทศกาลสงครานห้ามเล่นนงเล่นน้ำสงครานนะ

พวกนั้นก็ขายของอยู่ที่ร้าน แล้วผมทำงานอยู่หลังบ้านแล้วทีนี้ก็ได้ยินแต่เสียงเพลงก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่แต่ถามว่าเห็นมาซื้อของ เออก็มาซื้อของปกติ
เขาเปิดเพลงเป็นประจำก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นสงกรานต์หรือเปล่านะว่าไม่เห็นเขาสาดน้ำไหมอะไรประมาณเนี้ยเห็นเขามาซื้อส้ม
ตำซื้ออะไรเห็นก็บอกว่าเออก็เล่นไม่ได้อะไรหรอกก็เล่น กินไอ้น้ำกินท่าเล่นเปิดเพลงอย่างเงี้ยผม
ไม่รู้เล่นน้ำหรือเปล่าเพราะทำงานอยู่หลังบ้าน แล้วได้ ได้เตือนได้ถามยังเขาบ่ครับ
ตอนที่เขามาซื้อของซื้อส้มตำ
ก็บอกว่าช่วงสงการนี้เขางดไม่เล่นไม่ใช่เหรอ
เด็กมันก็ว่าก็ไม่ได้เล่นได้หลับ

แต่น้าก็ไม่ได้ไปมองว่าเขาสาดน้ำหรืออะไรหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเสรภูมิ

ตรวจสอบข้อมูลเสร็จปุ๊บมาเลย
รวมทั้งหมดห้าคนกำลังตั้งวงกินเหล้าเล่นน้ำสงกรานกันอยู่รวบไปโรงพักให้หมดเลยค่ะ
ชื่อนายเอมพิราชนะคะอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นลูกจ้างของอบตโพทอง
และที่สำคัญพ่อเนี่ยเป็นสมาชิกอบตโพทองด้วยจ้ะ
ซึ่งปกติจะต้องไปตั้งด่านกวดขันดูแลชาวบ้านในพื้นที่ใช่ไหม
อันนี้ตั้งเองเหมือนกันไม่ได้ตั้งด่านตั้งวง
โอ้เป็นลูกจ้างเลยลูกจ้างอบตโพทอง
พ่อเป็นเจ้าหน้าที่ด้วย น่าจะโดนหนักอันนี้น่าจะน่าจะโดนไปถึงพ่อเลยด้วยนะคะ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
ถ้าทำผิดจริงก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีแน่นอนนะคะ ครับ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็มีการ เอ่อดำเนินการแล้วคือ
รับเป็นคดีอาญาที่ สี่สิบเอ็ดทับสองห้าหกสาม นะคะ
แล้วก็ติดตามตัวร่วมมาหมดแล้วแจ้งข้อกล่าวหาแล้วด้วย
สำหรับการมั่วสุมชุมนุมทำกิจกรรมกันตรวจปัสสาวะเบื้องต้นพบฉี่ม่วงสามคนนะคะ
จากห้าคน นะฮะตำรวจสภ.ใช่ค่ะ โพธิ์ทองดำเนินคดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาเอาจริงนะครับ
ท่านผู้ชมครับอย่าไปล้อเล่น ใครพวกหามเนี่ยคิดว่าจะทำจะฝ่าฝืนกฎหมายช่วงนี้เนี่ย
เขาเอาจริงขอบอกคนไทยทั้งประเทศกำลังร่วมมือร่วมใจกันอยู่ในการสู้กับโควิด สิบเก้า